แต่ว่าอยากจะให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลในช่วงเช้าหน่อยค่ะ

วันนี้มีม็อบส้นสูงค่ะ
ก็คือมีกลุ่มผู้ที่เขาบอกว่าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
และกลุ่มนี้ไม่เคยได้รับการช่วยเหลือเยียวยาใด
เขานำส้นสูงหลากสีไปวางเอาไว้ที่ประตู
เขานำชุดบิกินี่ไปผูกเอาไว้ที่ประตูค่ะ
ตัวแทนพนักงานลูกจ้างในสถานบริการอาบอบนวด
อโกโกบาคาราโอเกะ
และพนักงานบริการอิสระออนไลน์นะคะ
นี่ค่ะใส่บิกินี่ไปแบบนี้คือใส่ทับชุดนะคะ
แล้วก็เอาไปผูกไว้ที่บริเวณที่รั้วด้วยประตูสี่ธรรมเนียบรัฐบาล
คือกลุ่มกลุ่มนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาได้รับผลกระทบจริงนะ
เพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วจะอดตายกันอยู่แล้ว
เขาไม่ได้เปิดแบบสถานท่องเที่ยวตอนกลางคืนอะไรแบบนี้
คือปิดแบบมานานแล้วเขาไม่มีรายได้เลย
แล้วเขาก็ไม่ได้รับการเยียวยาใด
คือมีการไปเรียกร้องแบบนี้นะคะ
บอกว่าคำสั่งปิดสถานบริการเนี่ยเขากระทบจริง
ขอเงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อเดือนได้ไหม
จนกว่าสถานบริการจะกลับมาเปิดกิจการได้อีกครั้งหนึ่ง

รั้วธรรมเนียบเป็นลักษณะของการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แบบนี้
แต่ประเด็นคือเขาขีดเส้นตายเอาไว้นะคะ
ว่าข้อเรียกร้องของเขาเนี่ยขอสิบห้าวันนะ
ถ้าหลังจากสิบห้าวันแล้วยังไม่ชัดเจน
จะกลับมาที่ธรรมเนียบรัฐบาลอีกครั้ง
และคราวนี้บิกินี่อาจจะเยอะกว่าเดิม

ใช่ค่ะส่วนกลุ่มไทยไม่ทนค่ะ

ก็มาเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออก

ที่ประกาศลักหลับคนไทย
แล้วก็แสดงเชิงสัญลักษณ์นะคะ
นำผ้าขาวปูทับร่างของประชาชน

ให้กับการบริหารประเทศที่ล้มเหลวค่ะ